เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยมันหน้าฝนใช่ไหมคุณ

ฝนมันก็ตกเยอะมันก็เลยเกิดปัญหาท่อตันขึ้นมา
แต่งานนี้ท่อตันแบบนี้เราก็ต้องไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาช่วยดูหน่อยว่ามันมีอะไรอุดท่อน้ำอยู่หรือเปล่า

ท่อตันน้ำไม่ระบายน้ำท่วมขึ้นมาเกิดจากอะไรไปดูกันค่ะ
มีปัญหาอะไรก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์กำลังเข้าช่วยเหลืองัดงัดงัดงัดนะคะ
นี่แหละค่ะหน้าบ้านเลขที่สี่ทับหนึ่งตำบลท่าข้าม
อำเภอบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
บ้านนี้เป็นของนายเสรีวันทองเจริญอายุหกสิบหกปี
ยืนชี้จุดตรงนี้นะคะเนี่ยท่อนี้

เดี๋ยวอุ๊ยอะไรติดอยู่ในท่อคะ
ตัวอะไรอะคะดูคุ้น
คุ้นค่ะแต่เอ๊ะลงไปอยู่ในท่อได้ยังไง
เจ้าหน้าที่เขาต้องมีการใช้อุปกรณ์เนี่ยนะคะ
ทางช่วยเปิดฝาท่อออกมาแล้วใช้เวลาห้านาทีเท่านั้น
ฝาท่อเปิดมาแล้วก็พบตัวนี้ค่ะคุณ

ตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะ

บอกว่าพบตัวเงินตัวทองเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ขนาดสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เกือบสามเมตรคุณ

เพราะว่ากลัวว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ
เขาจะฟาดหางใส่หรือว่าจะกัดด้วยไง

ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งดึงเจ้าตัวเงินตัวทองขึ้นมา
ในที่สุดก็ดึงมาได้แบบนี้นะคะ
ใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีด้วยกันนะคะ

หลังจากนี้ก็ต้องนำเจ้าตัวเงินตัวทองนี้

แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันลงไปอีท่าไหน

ทำให้ท่อตันไปหมดเลย
ก็นึกว่าท่อมันไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรเนาะ

น้องก็บอกขอบคุณมากที่มาช่วยออกไป
ไปสู่ธรรมชาติไปอยู่ในที่ของเรากันดีกว่านะคะ